มาติดตามข่าวที่ถือว่าเขย่าวงการหมอสูกันหน่อย
และวันนี้ขึ้นพาดหัวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
แฉหมอสูเฉาคนไข้แจ้งหลายราย
เคลียร์ยุติเรื่องทำสอทอฟันไม่ได้
วันนี้เป็นพาดหัวแบบนี้รายละเอียดข่าวเป็นอย่างไร

ในพื้นที่เมื่อวานนี้ สาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์ ครับ
เขาก็นำทีมเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบภายในคลินิก
หลังจากมีข่าวปรากฏออกมาแล้วก็มีคนที่เป็นผู้เสียหาย
ออกมาบอกว่าถูกกระทำหลายอย่างเนี่ยนะคะ
ก็ลงไปพื้นที่ค่ะไปตรวจสอบที่คลินิก
ส่วนตำรวจเองเปิดเผยความคืบหน้าในคดีนี้
บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความเพิ่มเติมนะคะ
ก็เป็นคลินิกเล็กเป็นตึกแถวสองชั้น
ค่ะการเข้าไปครั้งนี้ก็นำโดยนายแพทย์อดิษร
วันธนศักดิ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่
ก็ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์
ไปตรวจสอบคลินิกนี้ซึ่งเป็นคลินิกรักษาผู้มีบุตรยาก
ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองอะค่ะจังหวัดนครสวรรค์
ลักษณะก็เป็นตึกแถวหนึ่งคูหา
เข้าไปก็จะไปเจอห้องตรวจอยู่ด้านใน
ไปพบเตียงขายอย่างอุปกรณ์การแพทย์ที่ใช้ตรวจภายในค่ะ
นายแพทย์อดิศรก็เปิดเผยหลังไปตรวจสอบคลินิกแห่งนี้บอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยตรวจสอบพบว่าคลินิกได้มาตรฐาน
แต่ว่าเรื่องการตรวจคนไข้ตามพระราชบัญญัติสถานประกอบการ
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ต้องให้ความปลอดภัยคนไข้
โดยต้องมีบุคคลที่สามอยู่ด้วยตลอด

ใช่ แต่ว่าเวลาเกิดเหตุ ณ เวลาเกิดเหตุเนี่ย

มีเพียงหมอกับคนไข้เท่านั้นที่อยู่กันลำพัง

คุณหมออดีศรบอกว่าตามหลักความจริงแล้ว
การตรวจภายในนั้นมีหลักอยู่สามข้อที่ต้องกระทำ
คือหนึ่งผู้ป่วยต้องยินยอม
ผู้ป่วยจะต้องมีเหตุให้สามารถตรวจภายในได้

จะต้องมีบุคคลที่สามอยู่ด้วยตลอดเวลา
ซึ่งตามปกติแล้วทางคลินิกมีผู้หญิงอยู่ประจำคลินิก
แต่เหตุใดในวันที่ตรวจคนไข้ที่ได้รับความเสียหาย
พนักงานของคลินิกถึงไม่เข้าไปเป็นบุคคลที่๓

อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะต้องตรวจสอบนะครับ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีถามว่าเป็นอย่างไร
ก็บอกว่าตอนนี้ยังถือว่าไม่มีความผิด
ที่ถูกกล่าวหายังคงให้การปฏิเสธอยู่
ก็เลยตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อที่จริงขึ้นมา
ควบคู่ไปกับการดำเนินคดีของตำรวจนะคะ

ก็จะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบทางวินัยตนต่อไป

ที่จะต้องมีบุคคลที่สามอยู่ด้วยตลอดเวลา
ซึ่งข้อนี้เนี่ยจริงทางคลินิกก็มีผู้หญิงอยู่เนอะ
แต่โดยหลักการเนี่ยก็คิดว่าเดี๋ยวอาจจะต้องคุยประเด็นนี้นะ
ว่าณเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยทำไม บุคคลที่สามเนี่ย ไม่ไม่อยู่ด้วยนะ
ส่วนประเด็นในเรื่องของคดีความเนี่ย
ตอนนี้ก็เขายังไม่ถือว่าคุณหมอเป็นคนผิดนะ

ที่ทางผู้เสียหายได้ร้องเรียน
นะครับ เพราะฉะนั้นในทางสาธารณสุขของเรา
สืบข้อเท็จจริงนะฮะว่ามาสืบข้อเท็จจริงว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ

ซึ่งต้องเป็นบุคคลสำคัญในการเข้าไปในห้องตรวจภายในด้วยนะครับ

ว่าสาเหตุที่ไม่อยู่กับผู้ป่วยในขณะตรวจ
และในบางเวลาอาจจะไม่มีบุคคลที่สามอยู่นี้

เพราะจากการสำรวจตรวจสอบภายในคลินิกแห่งนี้
ก็คือพบว่ามีพนักงานหญิงสองคน
ปกติหมอตรวจคนไข้พนักงานหญิงก็จะเข้าไปอยู่ในห้องด้วย
แต่ช่วงที่คนไข้เยอะเพราะจะต้องซักประวัติ
จ่ายยาให้คนไข้คนอื่นนะครับ
ซึ่งเมื่อวานี้ทีมข่าวก็ได้สอบถามกับคนดูแลคลินิก
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งวัยห้าสิบเจ็ดปี

ว่าทำงานอยู่ที่คลินิกแห่งนี้มา ยี่สิบ ปี

แล้วก็ได้ถึงคิวและเข้าไปตรวจกับคุณหมอนะครับ
แล้วการเข้าไปตรวจกับคุณหมอในวันนั้น

ตอนที่ผู้เสียหายเข้าไปตรวจเนี่ย
ไม่ได้ยินเสียงว่ามีเหตุการณ์ผิดปกติใดนะ
ไม่มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือหรือโวยวายแต่อย่างใด
โดยพนักงานของคลินิกผู้หญิงวัยห้าสิบเจ็ดปีบอกว่า

หากผู้เสียหายจะร้องขอความช่วยเหลือ
เชื่อว่าคนที่อยู่ข้างนอกคนที่อยู่ภายในคลินิก

เพราะว่าห้องแห่งนี้ไม่มีประตูปิด
เป็นเพียงแค่ผ้าม่านปิดกั้นเท่านั้นเอง
ส่วนการที่พนักงานหญิงวัยห้าสิบเจ็ดปีและพนักงานอีกคน

เพราะวันนั้นในคลินิกมีคนไข้คนอื่น
ที่เธอต้องไปซักประวัติต้องไปจ่ายยาอะไรแบบนี้นะครับ
นี่เป็นคำบอกเล่าของพนักงานคลินิกแห่งนี้
ต่อนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์
ซึ่งเรื่องนี้แหละครับอย่างที่บอกไป

จะต้องนำไปตรวจสอบเรื่องของบุคคลที่สาม
แต่ด้วยความที่มีผู้เสียหายทยอยเข้ามา
บอกเล่าถึงเหตุการณ์ที่ประสบพบเจอมากับคุณหมอคนนี้
ก็เลยทำให้หลายภาคส่วนในวิชาชีพหมอก็ต้องมีการตรวจสอบ
ที่มาที่ไปกันอย่างไรมีการสอบสวน
ส่วนทางด้านของนายแพทย์ชนินจารุวัฒนมงคล
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
อันนี้ก็เป็นโรงพยาบาลหนึ่งที่คุณหมอท่านนี้ทำงานอยู่
ถูกต้องที่สังกัดอยู่ที่โรงพยาบาลนี้สวรรค์ประชารักษ์นะคะ
นายแพทย์ชนินบอกว่าตอนนี้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
โดยจะต้องดำเนินการควบคู่ไปกับทางคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง
ของสาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็สำนวนของตำรวจด้วย
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ทีนี้มาดูตำรวจบ้าง ตำรวจว่าอย่างไร
พันตำรวจโทบุญเชิดจันมณีรองผู้กำกับการสอบสวน
สถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์บอกว่า
ตอนนี้ก็ยังอยู่ในกระบวนการสอบสวนอยู่
ล่าสุดก็ยังไม่มีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความเพิ่มเติม
อย่างไรก็ตามหากผู้เสียหายรายใดเคยถูกกระทำลักษณะแบบเดียวกัน ค่ะ
สามารถไปแจ้งความได้ที่สภ.นครสวรรค์เพิ่มเติม
ไปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ค่ะ
มาดูอีกหนึ่งความคืบหน้าจากพลอากาศตรีนายแพทย์อิทธพร
คณะเจริญ เลขาธิการแพทยสภา
ก็มาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก อะค่ะ คุณผู้ชมคะ
ก็บอกว่าทางแพทยสภาได้ทราบข้อมูล
แล้วก็รอข้อเท็จจริงจากผู้เสียหายและพนักงานสอบสวน
เพื่อดำเนินคดีจริยธรรมตามกฎหมาย
โดยราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์

ควบคู่ไปกับอนุกรรมการจริยธรรมด้วย
หากตรวจสอบพบว่าแพทย์ที่ถูกกล่าวหามีพฤติกรรมดังกล่าวจริง
ถือเป็นความผิดทางจริยธรรมที่ต้องพิจารณาลงโทษต่อไปค่ะ
ทั้งนี้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นน้อยมาก
แล้วก็ไม่เคยมีในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
มีการตรวจภายในปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยหลายล้านครั้ง
ทั้งฝากคันก็ดี ตรวจทางนรีเวชก็ดี

ขอให้ประชาชนเข้าใจแล้วก็อย่ากลัวการตรวจภายใน
ซึ่งรักษาโรคสตรีได้จำนวนมาก
อย่าไปกลัวอันนี้ก็ย้ำ ด้วยเหมือน กันนะคะใช่อันนี้สำคัญอืมค่ะ

ในความตั้งมั่นในคุณธรรมของสูตินรีแพทย์ทั่วประเทศ
ขอเป็นกำลังใจให้คุณหมอสูตินรีทุกคน
ที่รักษาผู้ป่วยด้วยจริยธรรม
ให้ปฏิบัติหน้าที่เต็มที่ต่อไปนะคะ
ส่วนทั้งในเรื่องของคดีทั้งในเรื่องของการตรวจสอบของกระทรวงสาธารณสุข
เรื่องของคดีตำรวจของนครสวรรค์
เขาต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ผู้เสียหาย
มาจากโรงพยาบาลตำรวจก่อน
แล้วผลมันออกมาแบบนี้คุณว่าไม่พบคราบอสุจิ
แต่พบร่องรอยบางอย่างเท่านั้น
เพราะว่าผู้เสียหายไม่ได้เดินทางมาตรวจในทันทีทันใด
ระยะเวลานานกว่าสิบวัน
แล้วก็ตำรวจที่ไปตรวจที่คลินิกผู้ต้องหา

และคุณหมอคนนี้ก็ยังปฏิเสธอยู่
ดังนั้นจึงไม่ได้ยังไม่ได้จับขังยังไม่ได้ส่งสารอะไรเนี่ยนะครับ
เป็นสิทธิ์ของคนที่ถูกกล่าวหานะครับ
แต่ว่าเมื่อวานคุณหมอคนนี้ออกมาให้สัมภาษณ์
ไปพบตำรวจแล้วก็ให้ สัมภาษณ์เปิดเผยสั้นๆนะคะครับ
ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวไม่อยากไม่อยากมีอะไรมาก

ไปตรวจสอบบริเวณคลินิกหรือภายในห้องตรวจได้เลย
จะไม่มีการฟ้องกลับกับทางผู้เสียหายแต่อย่างใด

แล้วก็คุณหมอบอกแบบนี้สงสารผู้เสียหายมาก

กลัวว่าผู้เสียหายจะคิดสั้นหรือเครียดมากไปกว่านี้
นะครับแม่ของผู้เสียหายตอนนี้เครียดมากเหมือนกัน
ผมจึงไม่อยากให้ข้อมูลอะไรที่จะเป็นการทำร้ายใจ
ทั้งของผู้เสียหายและของแม่ผู้เสียหาย
รับที่ผ่านมามีการติดต่อกัน
แต่ทุกอย่างเป็นการพูดคุยเชิงเทคนิคทางการแพทย์
เช่นหมอใช้คำว่าที่รักเพื่อกระตุ้นการรักษาเท่านั้น
เพราะหมอทราบว่าคนไข้เป็นอย่างไร
แต่บางอย่างเป็นเรื่องของจัญญบันไม่สามารถเปิดเผยได้
จึงขอไม่ตอบโต้และจะขอไปสู้ในชั้นศาล
พอข่าวกระจายออกไปแม่เครียดมากสงสารแม่มาก
ไม่ขอพูดอะไรและจะยังทำงานตามปกติ

และมีกำหนดการผ่าตัดต่อหมันคนไข้ด้วย
ส่วนการทำงานที่โรงพยาบาลและคลินิก
ยังทำตามปกติเพราะว่าคนไข้ยังติดต่อมา
เพื่อสอบถามและเดินทางมารักษาจำนวนมาก
ส่วนแพทยศภาจะมาตรวจสอบหรือสอบสวน
ก็ยินดีและให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่

ยืนยันว่าเป็นการรักษาและเป็นความเข้าใจผิดของคนไข้

นี่คือเมื่อวานที่หมอจักรพงศ์